มาดูหน่อยนะคะว่าไอ้เลขรางวัลที่หนึ่งมันแปลกแบบนี้
เก้า ห้าตัวแล้วก็ต่อด้วยเจ็ดแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเลขแปลกๆเนี่ยย้อนกลับไปดูสถิติ
สิบปีที่ผ่านมามันก็เคยเกิดเหมือนกันนะคะว่าเออรางวัลที่หนึ่งที่มันเป็นเลขแปลกๆแต่ว่าเดี๋ยวค่ะ
ก่อนที่จะไปดูสถิติ สิบ ปีย้อนหลังเลขแปลกนะคะทวนกันอีกรอบไหมเมื่อวานนี้สำหรับผลรางวัลสลากกินแบ่ง
รัฐบาลกินไม่แบ่งสินะเมื่อวานเนี่ยแอบแอบจะบอกว่ากินรวบด้วยซ้ำ
เก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเจ็ดค่ะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะ

โอ้โหนี่พอสิ้นเสียงประกาศคนก็

สิ่งที่มันบาดลึกลงไปในใจ คือ

ก็จะเหลือเยอะมากแต่ก็เนี่ยนะฮะออกไปแล้ว

เลขท้ายสองตัวกับเลขท้ายสามตัว
ลอตเตอรี่นะฮะลอตเตอรี่นะฮะ ค่ะ

ถอนหายใจกันเฮือกใหญ่เลยนะคะ
ดูเหมือนว่ารางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดเนี่ยจะเป็นรางวัลที่
แปลกมากแต่ถ้าเกิดว่าย้อน
กลับไปดูผลรางวัลสลากินแบ่ง

อย่างเช่นงวดประจำวันที่

งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้า

ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล

งวดประจำวันที่สองมิถุนายนสองพันห้า

ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

ก็ยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านแล้วกันนะครับ
ยังไงก็ ก็ทำงานหาเงินกันต่อไป

แต่ละคนไม่เหมือนกันไม่ เท่ากัน นะคะ ใช่ ใช่ครับ